คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
น่าจะเริ่มคุ้นชินกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมั้งกับการเจอกันในพอดแคสต์ค่ะ
ถึงขั้นบอกว่าพี่คะฟังอยู่เยอะมากเลย
ดูเหมือนว่าโสดแบบหนูเนี่ยกลายเป็นคนโชคดีไปเลยค่ะพี่อ้อย
หลอนมากทำไมความรักต้องซับซ้อนขนาดนี้ อืม

ก็แค่รักใครแล้วก็อยู่กับคนนั้นถ้าไม่รักกันก็บอกเลิกให้จบอย่าคบซ้อน
แต่หลายครั้งที่รู้สึกว่าไปฟังความรักของบางคู่ทำไมดูยากยาก
เพราะเราดันไปเจอคนเอาแต่ใจค่ะเห็นแก่ตัวเกินไป
คนนั้นก็อยากมีคนนี้ก็ไม่อยากเสียไป
ก็เลยดูเป็นความรักที่ซับซ้อนมากมายจริงมันจบที่คำนี้ค่ะ
คือถ้ารักมากอะไรต่อมีอะไรคงไม่ยากขนาดนี้
วันนี้มีเรื่องยากๆอีกเรื่องหนึ่งเป็นคำถามของน้องคนหนึ่งที่ส่งเข้ามา
ไม่ง่ายเลยเวลาที่เราเจอคนรักดี
แต่วันหนึ่งต้องถามตัวเองอีกทีว่า เอ๊ะ เขาเป็นผู้ชายแท้หรือเปล่า

เอค่ะพี่อ้อยตอนนี้เออายุยี่สิบแปดปีทำงานบริษัทเอกชน
ตอนนี้เอมีแฟนแล้วคบกับแฟนมาได้สามปีกว่า
เราเจอกันที่ทำงานค่ะเขาเป็นคนนิสัยดีเอาใจใส่น่ารัก
แล้วก็เป็นคนแต่งตัวดูดีสุภาพถือว่าเป็นผู้ชายเพอร์เฟคคนหนึ่งเลย
ถึงขนาดที่ตอนมาจีบเอแรกเอยังไม่ค่อยเชื่อตัวเองเลยว่า
จะมีคนดูดีขนาดนี้มาจีบเลยหรือ
พอคบกันมาเขาก็เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมาก
ไปรับไปส่งตลอดดูแลกันเหมือนตอนจีบใหม่
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบจนเพื่อนยังบอกว่า
โชคดีมากที่ได้แฟนทั้งหล่อทั้งนิสัยดี
พอเราคบกันค่ะก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
ไม่เคยมีความลับเลยมีอะไรไม่สบายใจก็ปรึกษากันตลอด
เอเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเขามาก
จนมีอยู่ครั้งหนึ่งเอไปงานแต่งงานของเพื่อนเขาค่ะ
เป็นเพื่อนสนิทในแก๊งมัธยมของเขา
ในวงเล็บเขาจบโรงเรียนชายล้วนมา
ตอนอยู่ในงานมีจังหวะหนึ่งที่เอขอตัวเดินไปเข้าห้องน้ำ
แล้วเอแอบไปได้ยินเรื่องที่ทำให้ช็อกมากคือ
เจ้าเบ่าในงานเคยคบกับแฟนของเอค่ะ
ตอนแรกไม่แน่ใจว่าจะใช่อาจจะเป็นคนอื่น
แต่ชื่อเดียวกันหรือเปล่าก็แอบฟังไปเรื่อย
พี่เดาไม่ถูกเลยว่าตอนที่แอบฟังหัวใจน้องจะเต้นแรงขนาดไหนเนาะ
ยิ่งฟังยิ่งยืนยันได้ว่าเป็นแฟนของเอจริง

และหลังจากนั้นเอก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขาขึ้นมา
แฟนเอรับรู้ได้ว่าเอไม่เหมือนเดิม
เพราะว่าเรื่องนี้มันยังวนเวียนในหัวตลอด

หรือที่เขาคบกับเราเพราะเขาอยากจะปิดบังสถานะของเขากับที่บ้านหรือเปล่า

เอกังวลค่ะไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดี
อยากปรึกษาพี่อ้อยว่าควรเปิดใจถามเขาไหม
คุยกับเขาเลยตรงดีไหมว่าเรื่องที่ได้ยินมาเป็นจริงหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดบังเอิญเขาคบกับผู้ชายคนนั้นจริง

จะทำยังไงให้รู้สึกมั่นใจกับเขาได้เหมือนเดิม

คำถามที่สองเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อน
ก่อนถามเขาพี่ว่าถามใจตัวเองก่อนนะ

วันนี้ความทุรนทุรายของเรา
คงทำให้เขางงเหมือนกันว่าแฟนเขาเป็นอะไร

ปีที่ผ่านมาเขามีทีท่าหรืออะไรที่เราสงสัยบ้างไหม
คือต่อให้มีคนบอกว่าประเทศไทยเราเปิดกว้างเยอะมาก

ก็ไม่ง่ายนะที่จะปรับตัวและปรับใจ
โดยเฉพาะคนที่เราเลือกไว้เป็นสามี
ถามว่ามีไหมที่แต่งงานเพื่อบังหน้า

คนที่ปิดบังสารภาพที่แท้จริง

ที่คอยให้ผู้หญิงคนนึงมายืนประกอบ

นี่ไงนี่ไงเราเป็นผู้ชายแท้นะ

โถเอาจริงนะคะวันนี้เนี่ย
ต่อให้เป็นเกย์ก็เห็นเป็นพ่อคนได้
ถ้าเปิดใจแบบไม่ปิดบังกับคนในครอบครัว
บางคนเขาก็มีเงื่อนไขที่เขายอมรับได้ทั้งคู่ก็มี
และเขาก็ยังวางตัวเป็นคุณพ่อที่ดี
และเป็นสามีที่ไม่มีวันทำให้ภรรยา

เขาทำงานอยู่ร้านพรีเวดดิ้งเขาเล่าให้พี่อ้อยฟัง
น้องเขาบอกว่าพี่อ้อยรู้ไหมว่าบางคู่นะ
เจ้าบ่าวแต่งหน้านานกว่าเจ้าสาวอีก
ต้องเอ่ยปากถามเจ้าสาวว่า
พี่คะ เอ่อ ยังไงนะคะพี่

เขาเป็นคนดีนะแล้วก็ไม่เคยทำให้เสียใจ
อีกอย่างเราจะมั่นใจว่า
เขาจะไม่นอกใจไปกับผู้หญิงคนไหน

คือจะไปมีผู้ชายที่ไหนก็ได้นะคะ

แต่ฉันจะเป็นผู้หญิงคนเดียวในชีวิตเขา

วิธีคิดแบบนี้เนี่ยมันมีความสุขจริงหรือเปล่า
คือในที่สุดอะค่ะนอกใจคือนอกใจ
ไม่ว่าจะนอกใจไปกับเพศไหนก็ตามที

ว่าเราสามารถมีแฟนเพศละคนได้โดยไม่ผิด

ความรักไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเป็นเพศไหน

สบายใจในการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือเปล่า

บางคนเป็นธอมเป็นผู้หญิงแมน
และแต่งงานกับผู้ชายอีกหนึ่งคนที่เป็นเกย์
คือรู้แหละนะคะว่ามันมีความสับสนซับซ้อน

มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารักเขาเพราะเขาเป็นเพศอะไร

และเรามีความสุขกับการเดินหน้าไปด้วยกันนะคะ
วันนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึงวันที่สาว

หรือว่ามีแนวโน้มจะรักผู้ชายด้วยกันก็ตาม
แต่ก่อนเวลาที่เราดูหนังดูละคร

โหยอยากได้แฟนแบบนี้

แล้วร้องกรี๊ดดูไปเขินไป

หรือยังไงมันก็ยากจะเข้าใจ

โลกมาถึงวันนี้แล้วจริงๆอะค่ะ

พี่ก็อยากให้น้องเอถามเขาตรง

ถ้าเรื่องนี้มาระคายหัวใจก็ต้องถามกัน
และเมื่อถามน้องฟังสิ่งที่เขาตอบแล้วก็ต้องดูสิ่งที่เขาทำ
ดีกว่าเก็บงำแล้วเอามานอยเองนะคะ
เปิดตาเปิดใจกว้าง
ให้โอกาสในการพูดกันและบอกกัน
ที่สำคัญนะคะอย่าเพิ่งเชื่อแต่คนนอกบ้าน
สร้างความทรมานให้กับคนที่เราอยากให้เป็นบ้านของเรา
คราวนี้พอฟังคำตอบของเขาก็น่าจะเป็นแนวทางให้เราได้ตัดสินใจต่อ
ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยเคยเป็นแฟนกับเพื่อนเขาจริง
ก็ต้องดูกันว่าตอนนี้เนี่ยยังไง

บอกเขาเลยว่าเราก็ไม่ค่อยสบายใจนะกับสิ่งที่ได้ยินมา

เรื่องแบบนี้นะคะยิ่งน้องพูดอ้อมยิ่งยาก

ถ้าไม่ใช่เป็นที่รักเป็นเพื่อนรักได้ไหมล่ะ
ถ้าเรายังไม่แน่ใจว่าอนาคตอันใกล้หรืออันไกล
เขาจะเจอผู้ชายคนไหนที่ถูกใจมากกว่าเราหรือเปล่า
ผู้หญิงเยอะมากนะคะที่ตกหลุมรักเกย์
ความเข้าใจความใส่ใจ
แหมแล้วมันยากตรงไหนที่จะทำให้เรามีใจแหละเนาะ
แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเราไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงของเขานะคะ
มีเยอะเหมือนกันที่อยากลองดูสักตั้ง
ว่าผู้หญิงดีๆอย่างฉันจะเปลี่ยนเธอได้ไหม
อย่าลืมว่าเป็นเกย์ไม่ใช่เป็นหวัด
และความรักเปลี่ยนเพศใครไม่ได้
แต่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะ

และก็ต้องถามใจตัวน้องเอเองว่าเชื่อหรือเปล่าในสิ่งที่เขาตอบ

และเมื่อเลือกจะถามก็ต้องบอกเขาไปตามจริง
ว่าสิ่งที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ว่าฉันดูไม่เหมือนเดิม
เพราะว่าเรื่องนี้มันกวนหัวใจฉัน

จะได้ไม่หลอกกันว่าฉันไม่เป็นอะไร

มีชีวิตแต่งงานที่คิดเอาว่าชีวิตเรียบง่ายลงตัว
พ่อแม่สองครอบครัวก็รู้จักกันดี
เขาก็เลยจับคู่ให้ลูกสาวและลูกชายสองบ้านคบกัน
เขาก็ดูแลน้องดีนะคะแค่บางทีไม่มีเวลาอยู่ใกล้ๆกันเพราะเขาต้องไปบิน
เขาแต่งงานกันไปคราวนี้อยู่มาปีหนึ่งโอ้โหคืนวันสิ้นปีอะค่ะ
แล้วก็บอกว่า รักนะ แต่รู้สึกแย่จังเลยที่ต้องเก็บความอึดอัดนี้เอาไว้ในใจ
เขาไม่อยากหลอกเราอีกต่อไปแล้วโหเริ่มต้นด้วยประโยคแบบเนี้ย
ยากที่ประโยคต่อไปจะให้ความรู้สึกดีๆอะค่ะ ประโยคต่อไปเขาพูดว่า
จริงเขาชอบผู้ชายด้วยกันแต่ไม่อยากฝืนใจพ่อแม่
เขาก็รักภรรยาของเขานะแต่ยิ่งรักยิ่งไม่อยากหลอก
แล้วมาบอกอะไรป่านนี้คือทั้งสองก็กอดกันร้องไห้ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปเพื่อดูแลหัวใจพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย
กระตันยูมันก็เรื่องหนึ่งอะนะคะแต่ชีวิตคู่อะค่ะ
เราต้องอยู่อย่างมีความสุขบ้างตามสมควร และหลังจากวันนั้น
สามีของน้องเขาเนี่ยดูเครียดน้อยลง ทำตามใจตัวเองมากขึ้นค่ะ
นอนบ้านเพื่อนบ่อยขึ้นเหมือนกับการสารภาพในวันนั้นเป็นการปลดล็อกอะค่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันเป็นยังไงนะเธอห้ามบอกใครก็แล้วกัน
ถ้าเธอบอกไปพ่อแม่ของเราเสียใจนะ
เอ้าแล้วอยู่แบบนี้ไม่ทรมานหัวใจของคนที่เป็นภรรยาหรือ
ใจร้ายเหลือเกินค่ะ ถ้าคิดดี
น้องเอยังมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้กันก่อนตัดสินใจแต่งงาน
ถ้าทั้งหมดเพื่อนเขาเข้าใจผิดก็คิดซะว่า
ได้มีโอกาสเปิดใจได้คุยอะไรขำๆกันไปแต่ถ้า
ดันใช่ล่ะอย่างน้อยน้องรู้ตั้งแต่วันนี้
ดีกว่าเดินหน้าและเพิ่งมารู้ทีหลังว่าผู้หญิงอย่างเรา
ไม่ใช่ความสุขของผู้ชายอย่างเขาหรอก มีเราไว้เพื่ออะไรสุดแท้แต่
แต่ก็เห็นแก่ตัวอยู่ดีและถ้าอยู่กับเราแล้วเขาทุกข์
ก็ต้องแยกย้ายไปมีความสุขในทางของตัวเอง มันก็เท่านั้น
เป็นกำลังใจให้นะคะพี่อ้อยรู้ว่ามันไม่ง่ายเลย
แต่เอต้องตั้งสติเหมือนกันรู้วันนี้ถ้าบังเอิญว่าเขาเป็นนะ
ก็ดีกว่าผ่านชีวิตแต่งงานแล้วเพิ่งมารู้ทีหลัง
มันทรมานกว่ากันเยอะเลยนะคะ อะ อี พี ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะเจออยู่
แฟนของเรามีแฟนเก่าเป็นเพื่อนสนิทค่ะโอ้แต่ส่วนใหญ่เรื่องของแฟนเก่านี่เป็นเรื่องแสลงใจจริงๆนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเราอะคิดมาก เอ๊ะถ้าเราเป็นคนคิดมากจริง
พี่ว่าหนูใจแคบไหมเขาคุยกันทุกวันนะคะแชทกันทุกวันค่ะ
ทั้งที่มีเราอยู่ใกล้ๆแหมน้องคะอย่ามาเรียกว่าคิดมากเลยอะ
มันก็ยากที่จะไม่คิดนะเดี๋ยวติดตามกัน อี พี ต่อไปแล้วกันค่ะ
ลองมาดูกันซิว่าทั้งหมดเขายังมีแฟนเก่าเป็นเพื่อนสนิท
เราคิดมากหรือแค่เขาอยากจะกลับไปคืนดีกันนะคะ
พี่อ้อยไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ